เอาล่ะมาดูเรื่องที่ผมได้โปรยเอาไว้นะครับ
คือตอนนี้คือผมเองเนี่ยนั่งกินข้าวแกงอยู่เนี่ยหลังหลังไทยรัฐนะ

คือไอ้หน้ากากอนามัยก็ห้อยอยู่ที่คอแหละ
เปิดประตูเข้าไปใส่หน้ากากอนามัยด้วยกันเขินเลยนะ ทั้งที่อยู่ที่ คอ เราลืมหยิบ ขึ้นมา คือตอนนี้หน้ากากอนามัยนอกจากป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แล้วมันเป็นใบเบิกทางในการเข้าห้างเข้าร้านสะดวกซื้อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จันทบุรีครับลูกค้ารายนี้เนี่ยไม่ เออ ใช่ ใช่ ใช่ ลืมลืม

จากวัดอุณหภูมิแล้วสวมหน้ากากด้วยนะคะไม่พอใจ
หน้าซัดฉาดใหญ่เลยครับ ลูกค้าท่านเมื่อสักครู่นี่แหละฮะ ง้างพวกอะไร นี่แหละครับปรีเข้ามาตบหน้าสาวพนักงานห้างนะครับโอ้โหทำร้ายร่างกายแบบ

เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณสักสิบโมงเมื่อวานนี้
ห้างเปิดพอดีแหละนะครับที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรี
น้องพนักงานหญิงก็ตรวจวัดอุณหภูมินะครับ ของร่างกายนะครับของลูกค้า
เพื่อคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า ขณะนั้นเนี่ยมีลูกค้าหญิงนะครับเสื้อเหลืองนะฮะในคลิปนั่นแหละ
สวมหน้ากากอนามัยพนักงานหญิงจึงไม่ให้เข้าห้างเป็นเหตุให้ลูกค้าท่านนั้นเนี่ยอารมณ์เสีย
ทำร้ายด้วยการตบไปที่หน้าของพนักงานหญิงผู้โพสต์ยังระบุข้อความอีกว่า
จริงแล้วพนักงานหญิงโดนทำร้ายมากกว่าที่เห็นในคลิปนะล้มแล้วยังถูกถีบ
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะ จิตใจทำด้วยอะไรคนโพสต์เขาถามแต่ที่พีคไปกว่านั้นคือ โอ้โห
คุณผู้ชมครับ คุณอาจจะมองไม่เห็นหรือดูไม่รู้ พนักงานหญิงที่ถูกทำร้ายแขนพิการนะฮะ อ๋อ
คือคือเขาไม่ได้บอกว่าแขนรีบหรือแขนอะไรแต่แขนพิการคนที่เขาเห็นเนี่ยเขาบอกแบบนี้
หลังเกิดเหตุพนักงานหญิงคนนี้ไปแจ้งความแล้วล่ะครับนะฮะให้ตำรวจตามตัวลูกค้าขี้โมโหคนนี้หน่อยนะครับ
เอามาดำเนินคดีไม่ได้นะครับคุณผู้ชมเราอยู่ในสังคมเราบอกตลอดว่ากาดอย่าตก
เพราะว่าประเทศไทยดีแค่ไหนแล้วที่เราป่วยกันแค่นี้
เอาให้หนักครับเอาให้หนักตามจับให้ได้แล้วมาขอโทษน้องพนักงานให้ได้นะครับผู้หญิงคน